เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุที่กาญจนบุรีนะครับ
รถยนต์พุ่งชนประสานงากับรถกระบะบนสะพานต่างระดับ

ทำให้สองสามีภรรยาถูกอัดเสียชีวิตติด

ส่วนคนขับรถกระบะบาดเจ็บคิ้วแตกนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ รายแรกเป็นอุบัติเหตุรถประสานงากันบนสะพานต่างระดับสายท่าม่วงหนองขาวตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสชนประสานงากับรถกระบะอิซูซุ
ด้านหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน ภายในรถเก๋งพบผู้เสียชีวิตสองศพ คือนายทรงธรรมผึ่งผายอายุ สามสิบหก ปี
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี
และนางสาวนันทยาเผือกเงินอายุ สามสิบสี่ ปีภรรยา

กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำร่างออกมา
พบว่าสภาพศพคอหักและขาทั้งสองข้างหักผิดรูป
ส่วนคนขับรถกระบะได้ระบาดเจ็บคิ้วซ้ายแตก

ตำรวจสพนขาวอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้า

ตำบลกังแอนอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เสาไฟฟ้าหักสองท่อน

หน้ารถกระบะฝั่งที่นั่งคนขับพังเสียหาย
นายบุญนำตันสันเทียอายุสามสิบสี่ปี
ที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
และขาซ้ายหักกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
นางสาวพิสมัยเลิศล้นอายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับ

กำลังขับรถกลับบ้านที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
เสียหลักพุ่งลงข้างทางชนเสาไฟฟ้า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตัดกระแสไฟฟ้า
และเตรียมปักเสาใหม่แทนเสาเดิมที่ถูกชนเสียหาย
ที่จังหวัดกำแพงเพชรเกิดอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนพะหนโยธินในพื้นที่ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนคร
ทำให้นายสมพงศ์จันจ้อยอายุหกสิบเอ็ดปี
คนขับเสียชีวิตถูกอัดติดกับพวงมาลัย

จากการสอบสวนทราบว่ารถตู้คันนี้ขับจากจังหวัดสมุทรปราการ

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับใน
พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทางและชนต้นไม้อย่างจัง
ซึ่งรถตู้คันนี้เพิ่งเดินทางกลับจากจังหวัดเชียงราย
ก่อนที่จะรับคณะจากจังหวัดสมุทรปราการ
คาดว่าคนขับรถพักผ่อนน้อยจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุในพื้นที่ตำบลหนองงิ้ว
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งขึ้นเขา
มุ่งหน้าอำเภอภูเรือพบรถกระบะนิสันสีขาวติดหลังคาเหล็ก
ชนกับแบรีเออร์ข้างทางแล้วพลิกตะแคงขวางถนน
มีกระสอบข้าวสารตกอยู่ท้ายรถ สอบถามนายสมปองวงพิลาอายุ ห้าสิบสอง ปี
คนขับทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกระบะบรรทุกข้าวสารมาเต็มคัน
เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอภูเรือ แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางขึ้นเขาและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
และไหลลงเขาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะชนแบรีเออร์แล้วพลิกตะแคง
โชคดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด